จุดเตาเสร็จคุณผู้ชมมาดูกันที่นักแสดงรุ่นใหญ่คนนี้

ชื่อคุ้นใช่ไหมคะเห็นหน้าร้อง
เพราะว่าอยู่ในวงการมา ยี่สิบสาม ปี
รับบทพระร้ายใส่แว่นดำอุ้ยดูเฮี่ยมเกลียม

พี่เอเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทนะคะของพี่ชายชาตยโดมพี่มิคบรมวุฒิ

ตอนนี้ก็ยังถ่ายละครอยู่นะคะกรงดอกสร้อย
พี่ป๋อเนี่ยแสดงนำนะคะแกสนิทกันนั่นแหละค่ะ
พี่เอเล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงสามปีที่ผ่านมา

ต้องเปิดร้านขายบะหมี่แบบนี้เลย
เป็นเกาลูนูดโดค่ะนะคะเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวค่ะ
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะคุณแม่ก็เสียชีวิตกระทันหัน

คือเชอรี่แบบปวดท้องตอนกลางคืน
พอตื่นเช้ามาก็คือหยุดลมหายใจไปเลยแบบนี้
คือช็อกมากจริงนะคะจนทำให้พี่เอเนี่ยยอมรับเลยว่าตอนนี้
ตัวเองอยู่ในภาวะซึมเศร้าค่ะ
ล่าสุดนะคะพี่เอมาที่บันเทิงไทยรัฐค่ะ
อัปเดตชีวิตนะคะว่าเริ่มดีขึ้นตามลำดับค่ะ
โดยช่วงหลังนะคะก็ได้เจอกับหมอดูโงเห้งด้วยนะคะ
หมอดูท่านนี้แหละค่ะเขาก็ทักมาเยอะนะคะว่า
มรสงมรสุมชีวิตเนี่ยจี้ไฟที่จมูกออกไป

แล้วก็ปรากฏว่าจริงมันเป็นแบบนั้นค่ะ

ถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้นพี่เอจะไปดึงหน้าเลยไหม
ดารารุ่นใหญ่พี่โดโดอะไรหลายท่านเนี่ย

โหพี่ยังไม่กล้าถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ

เราก็ไม่เคยรู้สึกถึงความรู้สึกว่า
พอมันไม่มีแม่คือมันเหมือนสองคนหมดแล้ว

ก็ยังซึมอยู่ประมาณหนึ่ง

แค่จี้ตรงพวกเหมือนขี้แมงวันพวกนี้
มันก็จะช่วยเหมือนลดโรคเกี่ยวกับกระดงกระดูก
ซึ่งตอนนี้เราก็เจ็บคงเจ็บเข่าด้วย

อย่างน้อยสมมุติเกิดเขาไม่ได้หายเจ็บ
แต่ตรงนี้เราก็ดูใสขึ้น
ถ้าแบบว่าศัยกรรมยกหน้าเลยอย่างนั้น

ตัวเองดีอยู่แล้วก็ไม่ได้กล้าบอก
ชอบหน้าประมาณอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะนะคะเรื่องโหเฮงมันก็เป็นความเชื่อนะคะ

ถ้าเป็นความสบายใจนะคะ เออนะ

มีบนดั้งจมูกเหมือนกันเอาออกไปแล้ว เออนะคะก็มีคนทักเหมือน
นี่แต่ดิฉันมาอาจารย์มาถามฉันมีตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เกลื่อนมันจะเป็นแบบรอยเยอะนิดนึงคุณผู้ชมอันนี้ก็ถามนะเป็นความรู้ อุ๊ยเกลื่อนเต็มเลยนะ

อ่าใช่มันตรงบ่าตรงไหล่พอดี
มันก็เป็นเรื่องความเชื่อคุณผู้ชมหลายอย่าง
แต่ว่าจริงคืออย่างที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าสามอย่างโงเห้งเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ให้มันสมดุลเหมาะสมแล้วก็สบายตานะคะ
ถ้าใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละ